ได้โพสต์ภาพภาพนะครับลงเป็นคลิปวิดีโอค่ะ
เป็นรูปเป็นของกลุ่มคนรักน้องหมา
เหตุการณ์ขณะขับรถผ่านพื้นที่ชุมชน
ซึ่งเป็นดินลูกรังในสกลนครนะคะ
ก็ระหว่างทางพบลูกสุนัขวิ่งตามอย่างคิดชีวิตวิ่งเร็วมาก
ด้วยความสงสารก็เลยจอดรถช่วยเหลือแล้วก็นำไปเลี้ยงที่บ้าน
ไอ้หมาน้อยก็ตัวพร้อม ดูดิ วิ่งแบบ เหมือนรู้จักอะไม่รู้ หมาใครนะ คะ
เนี่ยเขาก็เลยแบบว่าต้องหยุดแล้ว คือเขาก็ไม่รู้ มาเลี้ยงนะพี่หนุ่มอย่างเงี้ยเนาะ มันเป็นฉันเอามาเลี้ยงอย่างเงี้ย สงสาร เจ้าเจ้าของเขาเลยอะเนี่ยเจ้า
ของรถน่ะคนที่เอามาเลี้ยงนั้นก็เลยเอาเอาใส่ตะกร้า ไม่ไม่แล้วก็แล้วก็นั่งเหมือนแบบมันก็ไม่กระโดดไม่อะไร

เราก็เอาไข่มากินได้ไข่ออร์แกนิคธรรมชาติ
แล้วทิ้งไว้ ก็นั่นก็อยู่เต็มบ้านเลยพี่มันก็เอาไข่ก็เอาเราก็เอาไข่มากินได้ไข่
ออร์แกนิกธรรมชาติที่กินไข่ เออออร์แกนิกจริงๆด้วย ทุกวันนี้มดดำกินไข่